บรรดาผู้เสียชีวิตเขาก็เป็นญาติกัน

เขาก็ไปทัวร์ด้วยกันเช่ารถไปนะครับ
จากกรสินไปที่ตราดที่จันทบุรี

ตรงจุดเกิดเหตุชาวบ้านบอกว่า

ในพื้นที่วังน้ำเขียวนครราชศรีมาเนี่ย
เรื่องนี้มีอาถรรพ์ที่เล่าต่อกันมานานกว่าหกสิบปี

เหมือนมีเจ้าป่าเจ้าเขาคอยดูแลปกปักรักษา

แล้วก็ต้องเหมือนกับมีตัวไทยตัวแทนที่จุดนี้

เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าขาน

พ่อใหญ่ที่คอยปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้นะครับ
ไปฟังเสียงของชาวบ้านในพื้นที่กันนะครับ มาถามก็บอกว่าเอิญเอิญผู้ใหญ่ลงลาดจ้าก็เลยว่าซี่ เออเอาเหล้าขวดหนึ่งจุดทูบจุดเทียนบอก
รถเคนที่มารถใหญ่มา มาเอาบ่ขึ้น ยกบ่ขึ้นสามทีเที่ยยกบ่ขึ้น ก็ เขาเพิ่นก็
มาถาม ไอ้ไอ้เฒ่าแก่เพิ่นมาถาม เพิ่นก็มาเอาเหล้า แล้วก็ให้ยายนี่จัดเหล้าจัดยาให้เขาก็ไปเอิ้นไปเลี้ยง
พอแล้วแล้วยกขึ้นบึ้งเลยรถอะ
นี่คุณยายพัฒน์เลี่ยนกิ่งอายุหกสิบหกปีแล้วคุณเขียนมาสอน

คุณยายอาศัยอยู่ที่บริเวณโค้งมะกรูดหวานตั้งแต่สี่ขวบ

ก็บอกว่าตำนานอาถรรพ์เนี่ย
เมื่อก่อนแถวนี้เป็นเขาครับเป็นป่าเขา

ปกปักรักษาดูแลพื้นที่อยู่
ก่อนหน้านี้เคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตลอดนะฮะ
เสียชีวิตก็มีบาดเจ็บก็มี
ครั้งหนึ่งเคยมีอุบัติเหตุ

ขณะที่รถเครนมานะครับ
จอดอยู่ก็ค่อยไหลลงข้างทางนะ
อ่าต้องไปให้รถใหญ่อีกคันนึงมายก

จนกระทั่งต้องบอกให้คนขับ
ไปจุดทูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ถึงสามารถยกรถขึ้นมาได้อย่างง่ายดายทันที

เขาจะเอารถทัวร์คันหนึ่งเขาวางซี่
เออ โอ้ย พอดีเขาก็มาเว้าเขาเว้าให้ฟังเนาะ
ยายก็ว่าโอ้คุณยายเอ้ยอย่าเอาถั่วพ่อแล้วลูกหลานยาน
เออเดี๋ยวสิไปเฮ็ดไร่เฮ็ดไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนบ่ได้
เดี๋ยวมันสิย่านยายเฮ็ดเถอะพอแล้วยายก็เลยวาจั่งซี้
อ่าคุณยายยังบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเคยมีอุบัติเหตุ
สองสามีภรรยาขี่รถจักรยานยนต์มานะครับ
แล้วก็ประสานงากับรถบรรทุกเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ทางครอบครัวกับญาติก็ไปดูดวงชะตาตามความเชื่อ
หมอดูบอกไว้ว่าพ่อใหญ่ลงราชเนี่ยตามความเชื่อก็คือ
ผู้ที่ดูแลปกปักรักษาถนนสายสามศูนย์สี่บริเวณโค้งมรกูดหวาน

หลังจากที่สองสามีภรรยาเขาขี่จักรยานยนต์มา
แล้วก็ประสานงานกับรถบรรทุกเสียชีวิตนะนะ

พ่อใหญ่ลงราชบอกว่าจากนี้ไป
จะตามเอารถทัวร์สักคันไปอยู่ด้วย
ก็ภาวนากันว่าอย่าให้เกิดขึ้นจริงเลย
จนกระทั่งมาเกิดเหตุในครั้งนี้เกิดขึ้นจนได้
ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าเป็นตำนานอาถรรพ์อย่างแน่นอน
คุณยายพัฒน์ก็เลยเชื่อไงว่านี่อาถรรพ์นะนะ

แต่เดี๋ยวนี้คุณยายก็คือต้องอยู่แถวนี้นะฮะ
ก็เลยใช้คิดดีทำดีอธิษฐานถึงผู้ที่ปกปักดูแลพื้นที่
ก็ไม่ได้ทำให้กลัวอะไรถึงขั้นที่ว่าอยู่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ